มิเกลโรดิโกกุญซือทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
ทำการประกาศ สิบสี่ นักเตะชุดสู้ศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบีย
ระหว่างวันที่สิบกันยายนถึงหนึ่งตุลาคมออกมาแล้วนะครับ
โดยสองผู้เล่นที่ถูกหันชื่อทิ้งก็คือกล้องล่าเหล็กก้าจากทีมมภาคขอนแก่น
กับชัยวัดแจ่มกระจ่างของทีมการท่าเรือนะครับ
ส่วน สิบสี่ ผู้เล่นชุดนี้ครับก็นำทัพมาโดยสุภวุฒิเถื่อนกลางดาวซันโวเอเชียนะครับ
จากนี้ก็มีกัปตันช้างกฤษฎาวงแก้วจิรวัตรสอนวิเชียนสามนักเตะจากชนบุรีบลูเวฟ
ร่วมด้วย สอง ผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างเลิศชาย อิสราสุวิภากรจากการท่าเรือกับณัฐพลสิทธิโรธของชลบุรีบลูเวฟนะครับ
ก็กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งรวมไปถึงนักเตะหน้าใหม่อย่างไตรลงเพชรเทียมจากบางกอกซิตี้ครับ
สำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับจะเดินทางไปโคลัมเบียในคืนนี้ในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มนะครับ
ส่วนโปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับวันที่ สิบ กันยายน ไทยจะพบกับรัสเซียในเวลา หกนาฬิกาตามเวลาของไทย
ส่วนนัดที่สองจะพบกับคิวบาร์และนัดสุดท้าย สิบหก กันยายนพบกับอียิปต์ครับ